คุณผู้ชมครับเรื่องราวของกฎจราจรแน่นอนนะฮะ อืม
สิ่งที่มันถูกกฎหมายมันก็ย่อมมักจะไม่ถูกใจเสมอแหละ
นะฮะคือผู้หญิงคนนี้เขาขี่รถไปตลาดสดที่เพชรชบุรีนะฮะ
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าผู้ปกครองแวะไปซื้อของเยอะแยะมากมาย
แต่มันเป็นที่ห้ามจอดเธอรู้เธอถามว่าผ่อนผันให้หน่อยไม่ได้เหรอ
ตำรวจก็ไม่หือไม่อือสุดท้ายตำรวจเขียนใบสั่งแล้วก็ยังล็อกล้ออีก
เธอก็ถามว่าเขียนใบสั่งมาแล้วจะปลดล็อกให้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวจะไปจ่ายใบสั่งตำรวจก็ไม่หือไม่อืออีก
เธอก็เลยไลฟ์เอาไว้ให้ดูแบบนี้ครับ

ว่าจะได้แต่ละร้อยแต่ละบาทแล้วนี่ปรับเขาเท่า
เนี่ยเขียนใบสั่งแล้ว
ควรจะเอาเวลาล็อกไปคาชนนะมาดูว่ารถติดจนแบบเนี้ย
อืม อะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
ใบสั่งรถจักรยานยนต์เจ็ดร้อยบาท
ชาวบ้านไปซื้อของตามตลาดสดนี่
คือในเมืองเพชรเลยนะโดนกันทั่วหน้า
คือเข้าใจแล้วว่ามันเป็นที่ห้ามจอด
อืมทำไมไม่เอาเวลาไปทำให้รถมันไม่ติด
ผ่อนผันให้หน่อยไม่ได้เหรอยอมรับว่าผิด
แต่คิดว่าตอนเช้าน่าจะผ่อนผันกันได้

ชาวบ้านก็ไม่พอใจใครจอดปุ๊บ
ตำรวจเขียนปั๊บเขียนปั๊บล็อกปุ๊บเลย
ชาวบ้านก็บอกเอาเขียนใบสั่งมาแล้วจะปลดล็อกให้ไม่ได้เหรอ

ตำรวจก็ไม่ปลดล็อกให้เพราะตามระเบียบนะ

เสร็จปุ๊บตำรวจถึงจะมาปลดล็อกให้อะไรแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้ก็ไลฟ์ไปต่อว่ากันไปเนี่ย
รถก็ติดเนี่ยทำไมไม่เอาเวลาไปทำให้รถมันไม่ติด
อะไรแบบนี้ตำรวจท่านก็เขียนใบสั่งกันไปตามเรื่องตามราวนะครับ
เหตุการณ์นี้มันคือมันก็จบลงโดยที่ผู้หญิงคนนี้ต้องไปโบกรถ
แต่รถที่โบกคือรถหาเสียงครับ
ไม่รู้ของผู้สมัครคนไหนนะเขาหาเสียงกันอยู่

ระหว่างนั้นก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่คนเพชรเขาก็แชร์กันเยอะนะฮะ
ถูกกฎหมายแต่ไม่ถูกใจชาวบ้านครับ
ก็ลำบากใจนะค่ะ